คุณผู้ชมคะไทยรัฐทีวีก็ได้เกาะติดนะคะ

สำหรับการสมัครสอสอแบบแบ่งเขตวันแรกทั่วประเทศนะคะ
ก็สี่ถึงแปดกุมภาพันธ์ก็จะมีการเปิดรับสมัครนะคะ

ซึ่งเป็นบรรยากาศที่เราไม่ได้เห็นนานมากแล้วนะคุณภาคภูมิ
ก็การเลือกตั้งของเราเนี่ยถ้าจะเอาตามจริงๆเลยเนี่ยคือแปดปีนะตั้งแต่นู้นนะฮะตั้งแต่รัฐบาล
มาช่วงการชุมนุมช่วงกปปศตอนนั้นก็ไม่ได้เลือกใช่ไหม
ใช่วันนี้ก็เลยเป็นบรรยากาศที่โอ้ไม่ได้เห็นนานมากแต่ว่าก็มีความแตกต่าง
เพราะว่าด้วยข้อกำหนดกติกาของกรกตค่อนข้างเยอะ
ก็วันนี้เป็นวันแรกนะคะในส่วนของกรุงเทพก็คือสนามไทยญี่ปุ่นดินแดง
ในส่วนของจังหวัดแต่ละจังหวัดเนี่ยทางจังหวัดเขาก็จะกำหนดว่าสมัครกันที่ไหนยังไง
กรุงเทพก็คึกคักนะคะจริงเปิดให้เข้าไปภายในอาคารประมาณแปดโมงครึ่ง
ก็จะมีการจับสลากจับสองรอบจับรอบแรกก็คือจับลำดับในการจับสลาก
รอบสองก็คือจับหมายเลขครับครั้งนี้ก็จะต่างก็คือ
แต่ละเขตหมายเลขของแต่ละพักก็อาจจะต่างกันเพราะต้องจับใหม่หมดทุกเขต
ไม่เหมือนแต่ก่อนที่อะพักนี้แต่ละเขตก็เบอร์เดียวกันหมดเลยแบบนี้
แล้วก็กรกตเข้มงวดเรื่องของกองเชียร์ค่ะ ครับ
คุณภาคภูมิคุณทำข่าวสมัยก่อนมีอะไรมีกล้องแห่สิงโตยังมี
กองยาวอะไรก็มากันเยอะแยะ
เพียงแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยด้วยกฎระเบียบข้อห้ามเนี่ยจะมีอยู่ข้อหนึ่งก็คือ
ห้ามมีการหาเสียงโดยมหรสบใช่ไหมใช่ค่ะ
แล้วผู้สมัครแต่ละเขตคุณก็จะหาเสียงได้เฉพาะในเขตของตัวเอง
ใช่ค่ะดังนั้นวันนี้จริงแล้วกรกตบอกว่าก่อนแปดโมงครึ่ง
มันรื่นเริงได้นะแต่พอแปดโมงครึ่งปุ๊บเข้าไปในอาคารจับสลาก
เนี่ยมันไม่ได้แล้วแล้วพอหลังจากได้หมายเลขเรียบร้อย
คุณจะมาแห่เลขอะไรเหมือนแต่ก่อนไม่ได้ไงแต่ถ้าคุณเป็นผู้สมัครสอสอในเขตดินแดง
คุณก็หาเสียงได้เพราะมันเป็นเขตดินแดง นะคะทีนี้ก็มีบรรยากาศนี่คึกคักนะคะ อ่าถูกต้อง
คือทุกพักเข้ามากันตั้งแต่เช้าอะค่ะก็หัวหน้าพักการเมือง
นนำพักการเมืองแน่นอนนะคะมากันครบถ้วน
มาดูพักประชาธิปัตย์นะคะนายอภิษฎเวชาชีวะ
หัวหน้าพักประชาธิปัตย์นัดรวมตัวกับผู้สมัครที่ด้านหน้าสำนักงานเขต
แล้วก็เดินเข้ามาพร้อมกันแบบนี้ค่ะนี่
พลังประชารัฐค่ะนายอุตมะสาวนายนหัวหน้าพัก
นายสนทิรัฐสนทิจิรวงเลขาธิการพรรคมารถบัสนะคะ ครับ
หม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุลหัวหน้าพักรวมพลังประชาชาติไทย
เขาคล้องผ้าขาวม้ากันมาเลยมาส่งผู้สมัครนะคะ
เพราะว่านโยบายของเขาก็คือพัฒนาฟื้นฟูเศรษฐกิจท้องถิ่น
ก็แสดงให้เห็นความเป็นท้องถิ่นครับนายอนุทินชาญวีรกูล
หัวหน้าพักภูมิใจไทยนั่งแกรปคาร์มาค่ะ
เพราะนโยบายของเขาก็คือจะผลักดันให้แกรปคาร์ถูกกฎหมาย
แต่มาใกล้เวลาแปดโมงครึ่งแล้วนะคะก็กองเชียร์ก็มาคอยกันตั้งแต่เช้า
นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่มารถเมสีส้มถูกรุมสัมภาษณ์เยอะมาก
เป็นพักคนรุ่นใหม่ที่ได้รับความสนใจนั่งรถเมย์กันมาแบบนี้ค่ะ

ใช่ค่ะเขาก็จะจัดระเบียบเรื่องของรถประจำทางอะไรแบบนี้นะคะตามนโยบาย
ส่วนคนที่มาช้าหน่อยกองเชียร์ก็รอลุ้นว่าจะมาทันไหม
นักข่าวก็รอจะดึงตัวมาสัมภาษณ์นี่ค่ะ
คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์นะคะก็เป็นแคนดิเดตนายกด้วยนะพักเพื่อไทยนะคะ
บอกว่าวันนี้มาเป็นกองเชียร์ให้กำลังใจ
ใช้บริการรถจักรยานยนต์รับจ้างค่ะ
ในเรื่องของนโยบายเราคิดว่านโยบายเราเนี่ย
เกิดจากการฟังปัญหาของพี่น้องประชาชน
จะเป็นนโยบายซึ่งนะครับโดนใจ ตรงจุดตอบโจทย์มากที่สุด
อีกข้อ มีพลเอกประยุทธ์เป็นนายก แถมให้อาจารย์บอกแถมให้อีกข้อหนึ่ง มีพ
เอกประยุทธ์เป็นนายกนี้เราเชื่อมั่นว่าถ้าท่านตอบรับเต็มที่
ถ้าเพื่อไทยชนะมาอันดับหนึ่ง
เป็นนายกกับที่จะส่งชื่อคุณชัชชาติหรือคุณชัยเกษมเนี่ยมันจะเป็นยังไง
ใจเย็นค่ะมีอยู่แล้วใจเย็น
วันนี้ทำงานกันเป็นทีมถึงเวลาที่ต้องส่งเรารับรองค่ะ
ว่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็ประชาชนจะได้คนที่ไม่ใช่ได้นายกคนเดียว
แต่จะได้ทีมเพื่อไทยทั้งหมดแล้ววันนี้ไม่ใช่มีแค่สามคนมีอีกเยอะ นะคะ ค่ะ
เมื่อกี้ที่บอกว่าไปแอบคุยกับใครไม่มีครับ
ไม่มีการแอบคุยกับใครและไม่ประสงค์และไม่ประสงค์จะไปร่วมรัฐบาล
นั่นไม่ใช่นั่นไม่ใช่เป้าหมายของประชาธิปัตย์ว่าไปมีตำแหน่งนะครับไปมีอำนาจ
โดยที่ไม่สามารถแก้ไขปัญหาของประชาชนได้
นี่แค่บรรยากาศวันรับสมัครนะ

ท่านผู้ชมติดตามข่าวเลือกตั้งกับไทยรัฐทีวีนี่แหละ
เดี๋ยวเราจัดดีเบตประชันวิสัยทัศน์อีกหลายรอบนะยาวไปถึงวันเลือกตั้งเลยนะฮะยี่สิบสี่มีนาคมนะครับ
ส่วนสมาชิกพักการเมืองบางพักนะครับเขาก็มาด้วยสีสัน
อย่างเช่นแต่งกายชุดแฟนซีก็มีนะมาลงสมัครรับเลือกตั้งสอสอ
นะฮะนี่ฮะผู้สมัครของพักประชาชาติ
แต่งกายด้วยชุดไทยสีเหลืองนะครับ
แล้วก็ยังแต่งกายด้วยชุดคาวบอยนี่ก็มี
หน้ากากปราบโกงก็มี
ก็แล้วแต่ที่เขาจะเลือกสรรชุดกันมานะครับ แล้วก็ หลังจาก

การเมืองเขาก็นำผู้สมัครไปยังจุดหมาย

นี่ก็คือสารหลักเมืองแล้วก็วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ
เพื่อสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมสิริมงคล
ก่อนจะเริ่มต้นหาเสียงกันอย่างเต็มรูปแบบอย่างเป็นทางการ
อืม เอาไปดูบรรยากาศที่ต่างจังหวัดหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่อุตรดิษฐ์นะครับนายสรัญวุฒิสรันเกตผู้สมัครเขตสองของพรรคเพื่อไทย
วันนี้แต่งตัวเป็นขุนศึกคู่ใจพระยาพิชัยดาบหัก
ขี่ม้ามาด้วยนะฮะมาพร้อมกับชูดาบ
เปล่งเสียงจะปราบเผด็จการให้สิ้น มาสมัครสอสอนะฮะ
พร้อมกับทีมผู้ติดตามที่แต่งกายแบบคล้ายกันเลยนี่ฮะ
แล้วก็ยังมีสีสันในการสมัครในสี่จังหวัดนะครับ
ที่มีผู้สมัครชายเขาไปเปลี่ยนชื่อกันนะ อ่า อืม
เปลี่ยนชื่อให้ชื่อทักษิณบอกว่าชื่อนี้เป็นมงคล
แล้วก็คนจำง่ายอย่างนครรัชศรีมาเนี่ย
เจ็ดในสิบคนนะที่เปลี่ยนชื่อส่วนผู้สมัครผู้หญิงสามคน
เขาเปลี่ยนชื่อเหมือนกัน เปลี่ยนชื่อเป็นยิ่งลักษณ์ ค่ะ เอางั้นเลยเหรอ
เอาอย่างนั้นเลยมีทักษิณกับยิ่งรัก
อันนี้ที่โคราชนะส่วนที่พยาวลำพูนอุทัยธานี
ก็มีผู้สมัครสอสอเปลี่ยนชื่อเป็นทักษิณเหมือนกัน นี่นะอ่า
ค่ะ แล้วก็ ก็ไม่ต้องบอกนะว่าพักไหนเปลี่ยนใช่ไหม เออเออแปลกดี
สำหรับยอดผู้สมัครสสทั่วประเทศวันแรกนะคะ ห้าพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด คน
แบ่งเป็นห้าสิบแปดพักสามร้อยห้าสิบเขตเลือกตั้งนะคะ
มีสองพักที่ยื่นสมัครสอบบัญชีรายชื่อไปแล้วที่กรกตคือพักไทยธรรมและพักสังคมประชาธิปไตยไทย
คือยื่นวันไหนก็ได้ภายในแปดกุมภานะคะ ก็ซึ่งในความเงียบเหงานี้ก็มีปัญหาวุ่นวายบ้างเล็กน้อย
ระหว่างที่นายอนุวัฒน์วิกัยพัฒน์และนายศิราพิมพ์กลาง
มาแสดงตนเป็นหัวหน้าพักเพื่อนไทย

กตบอกว่าเดี๋ยวต้องรอตรวจสอบ

ก่อนบางทีไม่อาจจะแบบรายละเอียดไม่ได้

ก็ยังสมัครได้ถึงแปดกุมภาพันธ์ วันศุกร์นี้นะครับใช่ค่ะ
รวมทั้งยื่นบัญชีรายชื่อด้วยนะสำหรับสอสอบัญชีรายชื่อ
หรือว่าพักที่จะเสนอชื่อนายกในบัญชีที่จะสนับสนุนก็ยื่นได้นะครับ
ทีนี้ไปดูกันหน่อยนะครับว่าการเลือกตั้งสอสอในครั้งนี้นะครับ
เขตเลือกตั้งทั้งหมดเนี่ยสามร้อยห้าสิบเขตทั่วประเทศ
มีสอสอบัญชีรายชื่ออีกร้อยห้าสิบรวมเป็นห้าร้อยแต่สามร้อยห้าสิบเขตเนี่ย
เขตที่เป็นช้างชนช้างเนี่ยมีหลายพื้นที่หลายเขต
เดี๋ยวมาไล่เรียงดูกันหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับจะได้จับตาไปด้วยกันนะครับ
เริ่มจากสนามใหญ่อย่างกรุงเทพมหานครก่อนนะครับ
ส่วนใหญ่พักประชาธิปัตย์ก็เป็นเจ้าของพื้นที่เดิมอยู่แล้วนะครับ
เขตที่น่าจับตามองในครั้งนี้ก็คือเขตเจ็ดนี่นะฮะเขตเจ็ดบางซื่อดุสิต
เคยเป็นของนายชื่นชอบคงอุดมสมัยนั้นสวมเสื้อพักประชาธิปัตย์
แต่วันนี้ส่งนางพิมออนคงอุดมภรรยาลงชิงเก้าอี้สอสอในนามพักพลังท้องถิ่นไทย
ที่นายชัชวานคงอุดมเข้ามาเปิดพักนี้นะครับ
แล้วก็ชนกับนักการเมืองเลือดใหม่อย่างหมอเอก นายแพทย์คณวัฒน์ จันทรลาวัลย์

หมอเอกดังในโลกออนไลน์ หมอหล่อไงใช่
เนี่ยเห็นไหมนี่เขตนี้นะครับ
แล้วก็ยังมีของกรุงเทพนะครับที่ต้องจับตามองอีกเขตหนึ่งคือเขตยี่สิบหกบางบอนหนองแขม
อันนี้ก็มีนายวันอยู่บำรุงลูกชายของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง จากพรรคเพื่อไทยนะครับ
ครั้งนี้ก็จะขอแก้มืออีกครั้งหนึ่ง
หลังจากการเลือกตั้งครั้งล่าสุดคือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตอนนั้น
แพ้กับตระกูลของคุณสามารถม่วงสิริไปนะครับ
จากพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยคือชนิดหายใจรดต้นคอตอนนั้นน่ะแพ้กันแบบนิดเดียวอะ
ส่วนที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะที่เขตเลือกตั้งเปลี่ยนไปจากห้าเขตเหลือสี่เขตนะคะ ครับ
ก็ต้องจับตาว่าพักชาติไทยพัฒนาซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่เดิมอะค่ะ
จะสามารถรักษาพื้นที่เอาไว้ได้หรือเปล่า
อันนี้ก็เป็นช้างชนช้างเขตสามนะคะ
ชิงชัยกันระหว่างนายประพัทธโพธสุทนว่าที่ผู้สมัครพรรคชาติไทยพัฒนา
และนายจองชัยเที่ยงธรรมว่าที่ผู้สมัครพักภูมิใจไทย
ซึ่งเป็นอดีตแก่นำพักชาติไทยพัฒนาแล้วก็ย้ายพักค่ะ
ก็มีรอยร้าวกันกับนายประพัทธ์เนี่ยนะ
สองคนนี้เป็นที่รู้จักแล้วก็มีฐานเสียงในพื้นที่ทั้งคู่อยู่แล้วไง
ทีนี้ก็เลยเนี่ยสองคนนี้ไม่รู้จะเลือกใครอย่างนี้ค่ะ
คือทีแรกคุณจองชัยเนี่ยบอกว่าไม่ลงสอสอแล้วนะฮะ
ก็จะให้ลูกชายลงลูกชายลงเขตสองสุพรรณ
แต่ทีนี้คุณประพัทธ์โพธสุทนเนี่ยที่อยู่พักเดียวกันกับลูกชายนี่แหละนะ
ชาติไทยพัฒนาเนี่ยปรากฏว่าส่งหลานมาลงเขตเดียวกับลูกชายคุณจองชัย
แต่หลานชายคุณประพัทธ์อยู่พัก พลังประชารัฐ
คุณจองชัยก็บอกโอ้โหอย่างนี้เลขาพัก
แล้วเลขาพักจะหาเสียงช่วยลูกพักหรือว่าช่วยหลานชายล่ะ
ก็เลยที่ว่าจะไม่ลงไม่ลงคุณจองชัยลงเองเลยฮะ
ไปสมัครพักภูมิใจไทยเอาไว้เลยลงเขต๓
ชนกับคุณประพัทธ์เลยนะครับ
เอาไปดูพื้นที่สะแก้วนะครับ
ก็มีศึกตระกูลเทียนทองนะฮะโอ้โหปะเหนาะสนอเทียนทองเนี่ยนะ
แต่ทีนี้เป็นฝั่งของนายฐานิตและนางสาวตรีนุษย์เทียนทอง

นามพักพลังประชารัฐก็น่าจับตามองการแข่งขัน
ระหว่างสองพักขึ้นมาทันทีนะครับ
โดยนายฐานิชจะชิงชัยกับนายสนทิเดชเทียนทอง
รองนายกเทศมนตรีเทศบาลวัฒนานครในเขตหนึ่ง
ส่วนเขตสองจะชิงกันระหว่างพันธมตเอกพายัพทองชื่น
ส่วนที่จังหวัดพิจิตรค่ะเขตหนึ่งนะคะ
ประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นลูกชายของนายภัยทูลแก้วทองนะคะ
เป็นอดีตสสพิจิตรหลายสมัยมากค่ะ ครับ
และนายวินัยพัทรประสิทธิ์ผู้สมัครพรรคไทยรักษาชาติ
ก็เป็นอดีตสสพิจิตรในสังกัดพรรคชาติไทยพัฒนาก่อนหน้านี้
เป็นอดีตสอสอในพื้นที่กันทั้งคู่ก็มาแข่งกันเอง ครับ
บุรีรำนะครับครั้งนี้ก็ต้องจับตามองการแข่งขัน
ระหว่างพักภูมิใจไทยเจ้าของพื้นที่เดิมกับพักเพื่อไทยนะฮะอ่า
ว่าในหลายเขตของพักภูมิใจไทยจะถูกช่วงชิงจากพักเพื่อไทยหรือไม่
เพราะว่าพักเพื่อไทยเองก็มีฐานเสียงสนับสนุนอยู่ในพื้นที่นี้มานานแล้วเหมือนกันนะครับ
อุตรดิตถ์นะคะแบ่งเขตเลือกตั้งเป็นสองเขตนะคะ
ก็เขตเลือกตั้งที่สองเนี่ยก็จะมีอำเภอพิชัยอำเภอทองแสนขัน
อำเภอท่าปลาอำเภอน้ำปาดอำเภอฟากท่าอำเภอบ้านโค
คือเขาแบ่งใหม่นะคะสำหรับการเลือกตั้งในครั้งนี้
นายสรรวุฒิสรันเกตอดีตสสสองสมัยและการเลือกตั้งในครั้งนี้ลงสสในนามพรรคเพื่อไทย
แต่ว่าต้องไปสู้กับนายวารุธสิริวัฒน์อดีตสสสามสมัย
ที่เขามาลงกับพักพลังประชารัฐนะคะ
คือเหมือนกันทั้งคู่มีฐานเสียงในพื้นที่อยู่แล้วมาจากผู้นำท้องถิ่นกันอยู่แล้วทั้งคู่
ก็เลยไม่รู้จะเลือกใคร
ครับเข้มข้นแน่นะครับ
ดูอีกสักจังหวัดแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ
ฉะเชิงเซานะฮะฉะเชิงเซานี่ถือว่าเป็นศึกล้างตาของคนในตระกูลฉายแสง
เริ่มจากเขตหนึ่งนะครับอดีตสอสอเจ้าของพื้นที่เดิม
อย่างโหนบุญเลิศหรือว่านายบุญเลิศไพรินนะครับที่ย้ายมาลงสมัคร
ในนามพักพลังประชารัฐนะครับต้องช่วงชิงคะแนนกับนาง
นายชัยวัดเป้าเปี่ยมทรัพย์จากภักดิ์พลังประชารัฐ
ลูกชายของนายกอบจฉะเชิงเซาคนปัจจุบัน
ก็จะต้องลงชิงคะแนนกับนายสมชัยอัศวชัยโสพลจากพรรคเพื่อไทยนะครับ
แล้วก็เขตสามนี่ฮะนายสุชาติตันเจริญอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยจากพรรคพลังประชารัฐ
ต้องทำศึกสายเลือดกับนายรถมะลิผลน้องเขยนะครับ
ที่ลงสมัครในนามพรรคภูมิใจไทย แล้วก็อีกเขตหนึ่งนะฮะของฉะเชิงเทรานะครับ
เป็นเขตสุดท้ายนะครับพลตำรวจโทพิทักษ์จารุสมบัติพรรคพลังประชารัฐ
นี่เป็นน้องชายของนายจตุรนฉายแสงนะครับ
ก็ถือว่าเป็นเขตเลือกตั้งที่น่าจับตามองอีกจังหวัดหนึ่งนะฮะสำหรับฉะเชิงเทรา อืมค่ะ